อีกหนึ่งคดีที่สะเทือนใจหลายครอบครัวและคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้ครับ
เราพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นร้อนกับเรื่องนี้ที่มีลุงแท้เขาบอกว่าเขาโมโหครับ
หลานเขาวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเสียงดังแล้วก็โมโหหิวด้วยบันดาลโทษะนะครับ
คุณผู้ชมเอาเท้าเหยียบคอเด็กจนเด็กขาดอากาศหายใจเอาของแข็งตีจนแน่นิ่งไป
สุดท้ายเนี่ยเด็กแน่นิ่งไปแล้วก็เอาร่างไปใส่กับรังโฟมสุดท้ายเอารังโฟมไปใส่ที่บ่อเกลอะ
กลายเป็นว่าลุงฆ่าหลานจนตายและเอาศพไปทิ้งไว้อำพรางคดีต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจสพสุวรรณคูหาเข้าตรวจสอบเหตุฆาตกรรมเด็กชายวัยเก้าขวบ
ทิ้งศพหมกบอกเกลอะหลังบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านโนนป่าว่านหมู่สี่ตำบลกุดพึ่งอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ในบ่อพบร่างของน้องแฮกหนูน้อยผู้เคาะร้ายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอย่างน่าหดหู่
คดีนี้มีพยานหลักฐานพุ่งเป้าไปที่นายสมพงศ์นันทาอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นลุงแท้มัดแน่นจนถูกจับหลังก่อเหตุได้ไม่นาน
อำพรนันทาป้าของแฮกบอกว่าเลี้ยงน้องเหมือนลูกเพราะพ่อแม่แยกทางกัน
ทุกเช้านายถาวรซึ่งเป็นพ่อต้องพาน้องมาฝากเอาไว้ก่อนออกไปขายไอศครีม
วันที่พบศพพ่อตามหาลูกไม่เจอจึงเดินวนดูรอบบ้านจนกระทั่งมาพบกลายเป็นศพ
วิมารพิมพ์แน่นผู้เป็นลุงอีกคนก็ไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
บอกว่ารับไม่ได้ที่ทำกับหลานแบบนี้และก็ยังไม่เชื่อในป้มสังหาร
เบื้องหลังน่าจะมีอะไรมากกว่านี้
ตำรวจฟังคำให้การของในโฮงถึงกับอึ้งเขาบอกตอนเกิดเหตุนอนพักผ่อนอยู่ภายในห้อง
แต่น้องแฮกวิ่งเล่นเสียงดังจึงโมโหลุกไปถีบเหยียบคอแล้วเอาไม้ตีจนแน่นิ่ง
ก่อนเอาร่างไปใส่กล่องโฟมรอจังหวะปลอดคนนำศพไปทิ้งลงบ่อเกลอะ
แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หัวอกคนเป็นพ่อเดินทางไปรับศพลูกทั้งน้ำตาท่ามกลางคำถามที่อยู่ในหัวมากมาย
ว่าทำไมพี่ชายต้องฆ่าหลานทั้งที่ยังอยู่ในวัยยาวอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้น
ประตูคุกเปิดกว้างรอดัดสันดาลลุงใจร้าย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน